คุณผู้ชมคะชาวจังหวัดนครราชศรีมาได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่บริเวณลานเท้าสุรนารีร้องเพลงเสียงดังกึกกล้อง
ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมานะคะ
เราไปติดตามบรรยากาศจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
ถึงแม้จะมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา
แต่ประชาชนที่นี่นะครับยังคงปักหลักที่จะร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ
ซึ่งถือว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยแม้แต่น้อยนะครับในการทำกิจกรรมในวันนี้นะครับ
โดยทุกคนนั้นต่างตั้งใจที่จะแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
กันอย่างพร้อมเพรียงให้ดังกึกก้องทั่วทั้งจังหวัดนครราชสีมา
และทั่วทั้งบริเวณพื้นที่อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีแห่งนี้ครับ
พระประสงค์ใด
เสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีดังกึกก้องทั่วทั้งจังหวัดนครราชสีมา
และบริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือลานคุณย่าโม
ผ่านความรู้สึกรักผูกพันเทิดทูลเหนือกล้าวเหนือกระหม่อม
และจงรักภักดีในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ของราษฎรที่อาศัยใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารในรัชกาลของพระองค์
และเพื่อแสดงความอาลัยถวายและถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์นี้
ราศดรทุกคนที่มาร่วมงานต่างเปล่งคำร้องอย่างสุดเสียง
และให้ภัยร้อที่สุดในชีวิต
เพื่อให้บทเพลงนี้ดังไปถึงพระองค์ในชั้นสวรรคาลัย
ที่เชื่อว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่
บางคนถึงกับกลั้นน้ำตาแห่งความเศร้าโศก
ที่ยังไม่ทันจางหายไว้ไม่ได้
และยังคงรู้สึกคิดถึงพระองค์ท่าน
ถึงแม้จะผ่านพ้นปัณรสมวาน
หรือครบรอบสวรรคต สิบห้า วันแล้วก็ตาม
นอกจากนี้ท่ามกลางความมืดมิด
ก็มีแสงไฟจากเปลวเทียนนับหมื่นนับแสนเล่ม
ที่ราศดรร่วมกันจุดถวายความอาลัย
กลายเป็นแสงไฟที่โชดช่วงสว่างสวัยทั่วพื้นที่แห่งนี้

ที่ยังคงเป็นแสงไฟสว่างไสวอยู่ในใจราษฎรอย่างมิรู้คลาย
โดยวันนี้การร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
มีความไพร้อมากขึ้นเมื่อขับขานร่วมกับวงออเคสตรา
โดยอาจารย์สมเถาสุจริตกุล
ถือเป็นครั้งแรกที่วงดนตรีขนาดใหญ่
มาร่วมบันเลงบทเพลงนอกพื้นที่กรุงเทพมหานคร

สร้างประวัติศาสตร์มาแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
บริเวณท้องสนามหลวง
หลังจากนั้นก็มีการร้องเพลงของขวัญจากก้อนดิน

ร่วมกับประชาชนที่มาร่วมงาน
หลังจากนั้นก็เป็นบทเพลงพ่อผู้พลิกแผ่นดิน
โดยทุกคนต่างตั้งใจขับร้อง
ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาอย่างหนัก

ราษฎรชาวจังหวัดนครราชสีมานั้น

ไว้หนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของจังหวัดนะครับ
ที่ทุกคนนั้นต่างได้น้อมสำนึก
ในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน

สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดนครราชสีมาครับ